สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ
เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการดังนั้นก็มีการเสริมทัพ
เป็นธรรมดาโดยเฉพาะบุรีรำนะครับก็ได้ตัวเวียดนามนะครับ
ที่เป็นสัญชาติไนเจรียมารวมถึงทางเชียงรายนะครับ
ได้อดีตดาวสันโวของไทยลีกกลับมาอีกครั้งครับ
บุรีรำครับได้ทางนักเตะคนนี้ครับฮางวูแซมซันนะครับ
ดาวยิงเวียดนามสัญชาติไนเจรียในโคต้านักเตะอาเซียน
จากฮานาเทียนทีทีมในลีกของเวียดนาม
โดยเจ้าตัวก็ระเบิดฟอร์มยิงเก้าสิบประตูนะครับ
จาก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นัด แล้วก็เพิ่งจะได้รับสัญชาติเวียดนามปี สองพัน
พร้อมกันนี้ครับทีมประสาทสายฟ้าก็ยังได้เปิดตัวเอกลักษณ์ทองกฤษด้วยครับ
กองหลังจากราชบุรีก็เป็นสองนักเตะคนล่าสุดนะครับ
ต่อจากดาวดังอย่างเอสกาบรูโน่กองหน้าชาวบราซิล
รวมถึงศาสลักหายประโคนที่ซื้อขาดจากแบงคอกยูเนเต็ด
ก็คาดว่าจะเปิดตัวนะครับกับแฟนบอลในงานขึ้นปีใหม่นี่แหละครับ
ฉลองปีใหม่นะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับซึ่งเป็นงานปีใหม่ประจำปีของทางจังหวัดบุรีรัมย์อยู่แล้วนะครับ
ไปที่เชียงรายครับเหนือสุดเนี่ยก็มีการเปิดตัวเคตันซินวานะครับดาวยิงชาวบราซิเลียนในเร็วนี้
แต่ว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเรื่องของการจรดประกาศสัญญา
เพราะว่าผ่านการตรวจร่างกายไปแล้ว ซึ่งดาวยิงบาซิเลียน
นะครับหลังจากที่ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
ก็เตรียมที่จะไปซ้อมกับทางเชียงรายวันที่สองหรือสามมกราคมนี้นะครับ
เจ้าของสถิติยิงประตูในไทยลีกสูงถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าประตูกับสามสโมสร
แล้วก็จะมาเสริมเกมลุกให้กับเชียงรายนะครับร่วมกับผู้เล่นบราซิลหลายต่อหลายคน
ก่อนหน้านี้นะครับ ทางเชียงรายได้ทั้งจิเบโตมาเชน่าจากแบงคอกรวมถึงทางจอโคโคหรือว่าคยอโคโค
นะครับกองหน้าทีมชาติพม่าที่ยืมตัวมาจากย่างกุ้งยูไนเต็ดในฐานะนักเตะโควต้าอาเซียนครับ
พูดถึงโปรแกรมการแข่งขันนะครับฟุตบอลที่จะถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับเป็นรายการแรก ในศักราชใหม่
วันที่ หก มกราคม เข้าสัญญาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีเกมแข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
ฟุตบอลโตต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิปในรอบชิงชนะเลิศนัดที่สองเมืองทองเจอกับสนาขันวาจากเวียดนาม
มแรกนะครับเมืองทองบุกไปชนะที่เวียดนามมาก่อน
ต่อ หนึ่ง แต่ว่าเกมนี้ก็คงไม่แบร์เบอร์นะครับ
เพราะว่าทางซันน่าก็คงต้องเปิดเกมลุกถ้าเกิดต้องการที่จะสู้คืน
แต่ว่าเมืองทองก็มีซูเปอร์สตาร์ในทีมกลับมานะครับ
ครบเลยนะครับทั้งตัวต่างชาติแล้วก็ตัวผู้เล่นไทยเนี่ย
ส่งรายชื่อแบบฟูลทีมติดตามกันได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ
เรื่องของฟุตซอลกันหน่อยครับมีการประกาศ ยี่สิบ นักฟุตซอล
เพื่อเตรียมเก็บตัวสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่ไต้หวันนะครับ
โดยก็มีการรายงานตัววันพฤหัสบดีที่สี่มกราคมปีหน้านะครับ
แล้วก็จะเดินทางไปเก็บตัวที่สเปนวันที่ สิบเจ็ด มกราคมก่อนเดินทางเข้าไต้หวันเลยครับ
ศึกชิงแชมป์เอเชียก็จะเริ่มนะครับ หนึ่งถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ซึ่งทีมไทยอยู่สายดีร่วมกับคีกิสถานเลบานอนแล้วก็จอแดน
ดูรายชื่อกันหน่อยครับประตูสี่คนนะครับ
นัทพงศ์หยีมะเรบนะครับหรือว่านัทพลนุรังเดิมจากเกษมบัณฑิต
รวมทั้งภาคียะจันแถมของกรมทางหลวงกลับมาในนามทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตัวข้างแปดคนครับก็นำโดยดาวดังจากชมบุรีอย่างกฤษฎาวงแก้วนะครับ
แล้วก็สุภวุฒเถื่อนกลางนี่คือสามหน้าเป้าที่ดีที่สุดในยุคนี้ของไทยเราเลยนะครับ